ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกุมความรักยังไม่ใช่จังหวะที่ดีที่จะเริ่มความรัก
ไม่ควรทอดไมตรีให้ใครระยะนี้ที่มีคนรักอยู่
ให้ระวังท่าทีกิริยาคำพูดจะผิดใจกันได้
คนมีครอบครัวระวังมีปากเสียงกัน
สุขภาพจะมีโรคที่ขาหัวใจหรือระบบประสาท
จะมีอุบัติเหตุจากการเดินทางทางน้ำ น้ำตก ทะเล
เหยียบหินแหลมคมลื่นหกล้ม
การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีที่เคยสะดุดมาตั้งแต่ต้นปีจะเริ่มดีขึ้น
แต่จะมีรายจ่ายจรซื้อเครื่องอำนวยความสะดวกขนาดใหญ่เข้าบ้าน
การงานมีโอกาสขยับขยายเปลี่ยนแปลงมีผู้ใหญ่ส่งเสริม
แต่งานประจำจะมีปัญหาไม่เป็นตามเป้ามีความลังเลต้องปรับแผนงานตลอดเวลา
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์